ส่วนคนนี้บอกเลยว่าเป็นความหวังของแฟนคลับและแฟนเพลงทั่วประเทศ
แซคชุมแพรพ่อหนุ่มของเราดูซิวันนี้ไปทำอะไรนะฮะ
วันนี้เจ้าตัวจะไปร่วมขึ้นหมุนวงล้อรางวัล
เป็นยังไงล่ะธรรมดาที่ไหน

ถูกต้องพี่แจ๊คเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะ
ทำเอาเหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยถามหาเลขจากหนุ่มแซคกันยกใหญ่เลย
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยทำเพื่อแฟนคลับเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะจ๊ะทำเพื่อแฟนคลับเลยจ้ะ
สอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องหนุ่มบอกว่า
วันนี้หนุ่มแซคนะนั่งรถยนต์ส่วนตัวป้ายทะเบียน

เลขดังเนอะเลขดังนะคุณผู้ชม
ก็ตามนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็บอกกันเฉย

แบบนี้นะหนุ่มแซคก็ยังบอกอีกด้วยนะว่า
ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคหมานเด้อพี่น้อง
เออนะคะเอาไปฟังเสียงกันจ้า
สวัสดีครับผมแซคชุมแพนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการนะครับ
ออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ยังไงก็ขอให้นะครับเพื่อนพี่น้องทุกท่าน
โชคหมานปังปังกันทุกคนครับผม ตัวเหมือนเลือก